คุณผู้ชมคะได้มีโอกาสนั่งอ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชม
คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของความปรองดองกันมาเยอะเลยนะคะ
มาดูกันหน่อยค่ะสำหรับแนวทางในการสร้างความปรองดองในวันพรุ่งนี้
จะเป็นวันแรกนะคะที่จะมีการนำตัวแทนพรรคการเมืองมาหารือกัน
เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของความปรองดองไล่เรียงกันไปเลย
ก็จะเป็นการเรียงลำดับตามตัวอักษรของพักการเมืองนะคะ
ซึ่งโฆษกระทรวงกลาโหมก็บอกว่ามั่นใจค่ะว่าแต่ละพรรคการเมือง
ก็น่าจะนำเสนอความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์แล้วก็สร้างสรรค์ต่อประเทศค่ะ
พลตรีคงชีพตันตรวานิชโฆษกระทรวงกลาโหม
เปิดเผยนะคะว่าคณะกรรมการเตรียมการ
เข้าร่วมพูดคุยหารือแนวทางปรองดองในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะ
ที่ศาลาว่าการกลาโหมเวลา เก้านาฬิกา
ซึ่งก็จะมีพักความหวังใหม่พักเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทย
พรรคคนธรรมดาแห่งประเทศไทย
โดยคณะอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็น
เพื่อสร้างความสามัคคีปรองดองที่มีปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน
จะร่วมพูดคุยพร้อมเชื่อว่าพรรคการเมืองที่ได้รับเชิญ
ให้ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์
ต่อการเดินหน้ากระบวนการสร้างความสามัคคีปรองดอง
แล้วก็ไล่เรียงกันไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถัดมาก็คือ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะเป็นคิวของพรรคชาติพัฒนา
ซึ่งก็ยืนยันตอบรับเข้าร่วมพูดคุยปรองดองแล้ว
โดยจะจัดผู้แทนซึ่งก็ประกอบไปด้วยหัวหน้าพักกรรมการบริหารพัก
และอดีตสสรวม สิบห้า คนเข้าร่วมพูดคุย
ถัดมาค่ะ สิบหก กุมภาพันธ์ ก็จะเป็นคิวของพรรคชาติไทยพัฒนา
โดยนายธีระวงสมุทรหัวหน้าพรรคจะเป็นผู้นำ
ก็จะมีคณะตัวแทนอดีตสสคนรุ่นใหม่ของพรรคไปพูดคุยด้วยนะคะ
เป็นการตอบคำถาม สิบ ข้อตามกรอบที่รัฐบาลตั้งโจทย์ไว้
กุมภาพันธ์พรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
จะส่งตัวแทนเข้าร่วมเวทีพูดคุยเช่นเดียวกัน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรค
บอกว่ากำลังพิจารณาบุคคลที่เหมาะสมอยู่นะคะ

เชื่อว่าความคิดเห็นของพรรคประชาธิปัตย์
จะเป็นประโยชน์นำไปบูรณาการ
เพื่อสร้างความสามัคคีปรองดองได้
เช่นเดียวกันกับนายสุรพงษ์โตวิจักษ์ชัยกุลจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
ก็ฝากความหวังไว้กับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรอง
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ว่าน่าจะทำให้เกิดความปรองดองได้
แล้วก็อยากจะให้ลืมอดีตที่ผ่านมาให้ได้ค่ะ